คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันต่อพระไม่แผ่วเลยนะฮะ
เรื่องของวงการสงฆ์เรื่องของพระเหลือง วันนี้มีเมนูอาหาร
วันนี้ไม่มีเมนูอาหารมีแต่เรื่องของการเป็นเจ้าที่
เดี๋ยวก่อนนะเจ้าที่ก็ต้องเกี่ยวกับผีเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับผีพระเป็นเจ้าที่ในการที่จะไปยืนบินทบาท
ณจุดใดจุดหนึ่งเป็นประจำแต่คราวนี้อาจจะถูกแย่งที่แย่งทาง
เป็นเจ้าของที่ตรงนั้น เออก็เลยมีการทะเลาะกันกับพระอีกรูป
คุณผู้ชมมีญาติโยมเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะฮะ
อะ

อำเภอจับลึกนี่ต้องไปเลยรู้ที่ว่าตัวนู้น ไปคลิปนี้
โอ้โห

คำพูดไหม เออนะฮะบอกจะแจ้งความอีกฝั่งก็แจ้งความใคร แจ้งความพ่อมึงไงคุณผู้ชมฮะโอ้โหพอญาติโยมที่ถ่ายคลิปก็ตกอกตกใจทำไม ใช่ พ่อ
พระคุณเจ้าท่านพูดกันแบบนี้นะครับคลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คราย
นำมาโพสต์เอาไว้ระบุว่าเป็นศึกแย่งสัมปทานยืนบินทบาท
คุณ เขาต้องสัมปทานกัน
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นด้านหน้าโรงพยาบาลตรังพร้อมระบุข้อความว่าคุณ
พระคุณเจ้าการทำบุญก็แล้วที่มีก็แล้วแต่ผู้มีจิตศรัทธาสิ
เขาจะใส่บาทรูปไหนองค์ไหนก็ขึ้นอยู่ที่ว่า

เกิดมาก็ไม่เคยเจอแหละเนี่ย

คนในพื้นที่เรียกพ่อหลวงคือผู้ใหญ่บ้านอะไรอย่างนี้นะ

ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปพบกับนางสาวไอลาดาหรือคุณบี

เธอเป็นลูกสาวของหลวงศักดิ์อายุหกสิบสองปี
เป็นพระลูกวัดวัดคลองลำเลียงคุณ
ซึ่งเป็นพระที่ถูกชี้หน้าด่า
ปรากฏอยู่ด้านขวามือของจอในคลิปที่คุณผู้ชมได้เห็น
ก็คือคนที่ไม่ได้อยู่บนทางเท้านะขอดูคลิปอีกทีคนไม่ได้อยู่บน

พระที่อยู่ด้านล่างเป็นพ่อของคุณบี
คุณบีเป็นคนถ่ายคลิปนี้เอาไว้นะครับ
คุณบีก็เล่าให้ฟังว่าปกติช่วงเช้าจะมีพระ
มายืนบินทบาทยืนกันอยู่สองรูป
คือ หลวงพ่อก็คือพ่อของเธอนะครับมายืนก่อน

ต่อมานะฮะหลวงพ่อก็คือพ่อของคุณบีล้มป่วย
ก็เลยไม่ได้มายืนรับบาทตรงนี้มาประมาณปีกว่าแล้ว
นานและทำให้พระอีกรูปหนึ่ง
พระคู่กรณีมายืนแทนที่
กระทั่งพ่อของเธอเพิ่งกลับมายืนบินทบาท

และตอนที่เกิดเหตุเธอก็อยู่ตรงนั้นพอดี
เพราะเธอมาใส่บาทกับพ่อกับพระ
กับพระพ่อนะเรียกพระพ่อนะ
แล้วพระรูปนั้นพระคู่กรณีก็อยู่ก็มาด่าทอ
ด่าถึงบุพการีแจ้งความถึงพ่ออะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็มากล่าวหาว่าไม่มีบัตรพระบ้างแหละ
มากล่าวหานู่นนี่บ้างแหละรวมถึงด่าเสียหายนะครับ
เธอเป็นลูกสาวเองเธอก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้นะฮะ
ส่วนสาเหตุก็คิดว่าพระรูปดังกล่าวคงไม่พอใจหลวงพ่อหรือว่าพ่อของเธอ
แล้วก็อาจจะเข้าใจผิดเรื่องเกี่ยวกับว่า
มีรายได้มีเงินใส่ซองมีอะไรมาหรือเปล่า
ยืนตรงนี้มันจะมีคนผ่านมาเยอะอะไรอย่างนี้นะฮะ
เออนะครับทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
ทีมข่าวของเราเดินทางไปพูดคุยกับพระอีกรูปหนึ่งด้วย
อีกฝั่งหนึ่งนะ ก็คือ หลวงกุ๊กฮะอายุ ห้าสิบสอง ปี
เป็นพระลูกวัดควนขันท่านก็บวชมาสิบพันศาแล้วนะครับ
ท่านเปิดเผยว่าไม่เคยรู้จักกับพระรูปที่ยืนด้านล่างมาก่อนเลย
แต่เคยได้ยินว่าเมื่อก่อนเนี่ยหลวงศักดิ์พระที่ยืนบินทบาทอยู่ด้านล่างเนี่ย
ท่านบินทบาทอยู่หน้าโรงพยาบาลตรังไม่ใช่หรือ
แต่ก็หายไปเกือบปีก่อนจะกลับมายืนใหม่
ซึ่งในช่วงเกือบปีอาตมายืนบินทบาทอยู่หน้าโรงพยาบาลมาสองเดือนแล้ว
พอหลวงศักดิ์กลับมาครั้งนี้อ้าวหลวงศักดิ์มายืนดักหน้าอาตมาเลย
แล้วก็จะชอบเดินไปเดินมาดักอยู่ตรงนั้นเลย
ซึ่งเมื่อญาติโยมเดินออกมาจากโรงพยาบาลเอ้าไม่มาใส่บาทกับอัตมาเลย
ใส่กับหลวงศักดิ์เพราะหลวงศักดิ์ยืนขวางกันอยู่แบบนั้น
และยืนตรงทางม้าลายเลยด้วยซ้ำ
ถ้าหากหลวงศักดิ์ยืนอยู่กับที่นะอาตมาก็จะยืนอยู่อีกที่หนึ่ง
ให้มันเป็นที่เป็นทางซะแต่หลวงศักดิ์เนี่ยเดินไปเดินมา
แต่คลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
ตมาก็เห็นเหมือนกันอัตมาก็ยอมรับว่าอัตมาก็พูดไม่เหมาะสมนะฮะ
แต่อัตมาถือว่าพูดดีกันแล้วไม่ฟังฮะ
ครับ ก็ผมพูดกับแกดีๆก่อนแกก็แกไม่แกแกไม่สนแกก็ยืนแบบนั้นเลยคนมันจะลงมาถึง
ถึงแกก่อน ถึงก็ตอนตอนระยะนั้นแกหายไปหกเจ็ดเดือนแล้วใช่ไหม ถึงก็แก
มาเดินอยู่ผมไปหัวเช้านั้นก็แกยืนตัดหน้าผมเลย ก็ผมพูดดีๆแล้วแกยังนี่เลย
ผมก็โมโหครับ โอ้โห พระคนละวัดนะฮะตัดหน้ากันเองเนี่ยเหรอครับ ใช่แต่ว่าเอาจริงนะก็แปลกตั้งแต่ยืนบิณฑบาตแล้วนะ
ที่ท่านให้เดินเพื่อจะหาญาติโยมอะไรแบบนี้

และให้ญาติโยมทั่วทุกสาธิตเนี่ย

คุณผู้ชมฮะด้านของเจ้าอาวาสวัดควนขันนะฮะ
ก็เปิดเผยบอกว่าได้เห็นคลิปแล้ว

ซึ่งเป็นพระลูกวัดที่ใช้วาจาคำหยาบ

เพราะการเป็นพระต้องมีวินัยสมณะสารูป

แต่ทีนี้นะฮะทีมข่าวพยายามจะถามท่านว่า
ท่านแล้วทีนี้เวลาที่หลวงกุ๊กท่านออกบินทบาท
จะให้หลวงกุ๊กไปยืนบินทบาทตรงไหนอย่างไร
ในเบื้องต้นก็บอกงั้นต้องเดินบินทบาทไปก่อน

ทางฝั่งของวัดคลองลำเลียงอีกนะฮะ
หลวงศักดิ์ก็อาจจะต้องไม่ยืนประจำตรงนี้แล้วนะ

ตาม อะไรนะวินัยของสงฆ์ตามวิถีของสงฆ์นะฮะ